ล่าสุดเนี่ยแฟนคลับนะฮะก็บอกว่าเฮ้ยก๊อฟพิชยะ
ก็ กับก๊อฟไหมกี่ปีแล้ว อืม
หลายปี เมื่อต้นปีที่บริษัทเคยพยายามคุยกับมันให้มาเล่นคอนเสิร์ตมัน เคยเคย
แฮชแท็กก๊อปไมค์คัมแบ็ค

ไหมยังไงพร้อมแท็กไปยังน้องชายฮะ
งานนี้ทำเอาแฟนคลับหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ดีใจกันยกใหญ่
แถมเชียร์ให้คู่ดูโอพี่น้องคู่นี้นี่นี่
เขาเต้นเก่งทั้งคู่ร้องเพลงดีทั้งคู่คือแบบ
คู่นี้มีสิบห้าปีอย่างต่ำนะพี่ชาวว่า เยอะเยอะ
มาพร้อมกันเลย ไม่แล้วเต้นเต้น ถูก
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟเต้นเก่งกว่า

ไม้ก็เต้นฝีมือนะป๊อปปิ้งเก่งมากน้องไม้ เก่งทั้งคู่เก่งทั้งคู่

ขณะเดียวกันต้องพูดถึงซาร่าคาซิงกินี่
ได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊คส่วนตัวว่า
เอาจริงหลังนางก็ไปถูกโซเชียลกระหน่ำเยอะพอสมควร

ระบุว่ารู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกิน
แทนที่ได้ใช้ชีวิตกันปกติสงบสุขกับลูก
เหตุการณ์หลายอย่างทำให้เราต้องห่างกัน
แม่คิดถึงลูกมากนะคิดถึงอยากกลับไปหาแล้ว
บางทีก็มีมุมอ่อนแอขอตัดพอสักพัก

หรือเปล่า เหมือนประมาณว่าเหมือนมีข่าวว่า ซาร่าอยู่สิงคโปร์ อ๋อนะ
ไปอยู่สิงคโปร์ อยู่ต่างประเทศ

อันนี้ไม่น่าจะเห็นเห็นมันเป็นข่าวลือว่า มีข่าวว่า

ออกไปนี่คือกลับเข้าประเทศก็ต้องรอสเต็กควารันทีนอีก

สิงคโปร์เขาให้คนต่างประเทศเข้าประเทศเขาได้ด้วยเหรอ
อันนี้เป็นข่าวลือ เหรอ แต่นางก็

ไม่เห็นเพื่อนเราบอกเลยว่ามีคนเข้าไปได้

นะฮะ ครับ ในระหว่างรอ